รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เฮ้ยจับ ใคร นคร มาก

ปกติเขาเป็นคนไม่มาสายนะ

ไปเดินประคองน้ำตาลอยู่ตรงไหนวะเนี่ย

โอ้โหแล้วนาฬิกาดูไม่ได้ด้วย อ้าว

เดินไม่ตรงแสดงว่ามันเดินเป็นวงกลมใช่ไหม

หยอก หยอก
แต่นาฬิกาฉันนี่เย็บผ้าได้

แต่ฉันใส่นาฬิกานี้ฉันมาตรงตลอด

ไม่ดัก เพราะว่าอะไรอันนี้
ระวังนะนาฬิกาเนี้ยมันเปรี้ยวนะ
มันมีเม็ดมะยมเหรอ

แต่นาฬิกาฉันนี่ตากปลาสลิดได้
เฮ้ยทำไมถึงตากปลาสลิดได้
มันมีลาน มันมีลาน เฮ้ยจะยืนเฝ้าลานแกไว้ก่อนนะ
ตามนะไปตามนักคอมไงเดี๋ยวเผื่อไปเป็นลมเป็นแรงอยู่ตรงไหนเออต้องดูแลหน่อยเดี๋ยวนี้นักคอมมีเงินเดือนคนสูงอายุแล้วด้วย เฮ้ยมาแล้วนี่ อย่าเกะกะอารมณ์ไม่ดี อ้าว น้า เป็นอะไรอารมณ์ไม่ดีอะ นี่อารมณ์เสียแต่เช้าเลยเมื่อกี้เดินมาเดินมาจะมาร้านเนี่ย เจอคนเมาเดินสวนกันล้ม เรากุศาเป็นห่วงก็ประคองขึ้นมาเออ ประคองขึ้นมาปั๊บ
ถามมันว่า ถามว่าไปเมาที่ไหนมา

มันตอบว่าไปเมาที่วงเล่า

ก็ถูกแล้วไงเขาก็บอกเมาที่วงเล่า

ถามอีกทีหนึ่งถามว่าเมาเยอะไหม

มันน่าจะตอบว่ากินสี่ห้าคนก็ไม่ตอบ

แม้เยี่ยมทำใจเย็นทุกคนเม้าหยิบ

ดูสิเล็บยาวเลยอะ
อีเจ๊ เล็บที่ไหนแล้วควันหนูเหยิน โอ้อะไรอะ แล้ว
มดูสิไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวอะ
โอ้โห ขนแข้งมาถึงนี่เลยอะ เจ๊เจ๊

พูดต่อไปที่ต่อยร่วงเลยนะ เจ๊เจ๊ของเจ๊ของเจ๊ เจ๊ วันนี้นะคอมเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเขากำลัง เจ๊ อะไรอะ
หงุดหงิด แล้วเจ๊ไปเล่นเรื่องฟันเขาอะไรเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาโกรธ หรอ
หรอก เออ อะเดี๋ยวเจ๊ปลอบประโลมปลอบประโลม นครโอ้เจ๊ขอโทษนะไม่เป็นไรนะนครนะไม่เป็นไรนะโอ้ยคำดาวคำดาวนครคำ ดาวอะไร อะไรอะ เจ๊ เขาไม่ให้เล่นเรื่องฟันไปลูบหัวเขาอีก หัวคนไม่ใช่หัวหมา ก็อยากให้อารมณ์เย็นลง เป็นอะไรเนี่ย
ลมณ์ไม่ดีเครียด เจ๊ อย่าไปเล่นจุดอะไรเขาเรียกปมด้อยแก ฮะ
ไปลูบหัวไปเรื่องฟันอย่าไปพูดนะ
อุ๊ยนคร อุ๊ยงั้นไปขอโทษนครนะ ขอโทษเขาเลย
ก็สมัยก่อนก็เห็นเคยเล่นได้อยู่อะไรได้อยู่

ต่อไปนะเป๊กจะไม่ล้อนครว่านครฟันเหยิน
อีกแล้วต่อไปเป๊กจะไม่รอน้าค่อมอีกแล้วเพราะน้าค่อมไม่มีผมต่อไป

เนื้อย้วย ฉันจะไม่ร้อง จ้า พูดต่อไปกูจะต่อยให้ร่วงเลยเจ๊ นี่มันว่าทุกคำเลยเจ๊เนี่ย เจ๊ มีฉันคนเดียว
ที่รู้ใจเขา ค่ะ นี่เห็นไหมอารมณ์ดีแล้ว

งั้นเดี๋ยวให้เจ๊เลี้ยงอาหารไหม
นครอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า?

เขาเรียกเชสเตอร์กิล

นครจะกินแบบเป็นแบบเผาไปให้
หรือว่าวางตามสามแยกหรือว่ายังไงอะ
น้าไม่ชอบกินโชว์คนชอบกินในบ้าน

แต่ว่าเชฟโตเกียวมันก็มีตั้งหลายเมนูนะนคร

ก็มีหลายเมนูแต่ว่าถ้าเจ๊จะเลี้ยง

นครดูเมนูที่มันถูกที่สุดได้ไหม เอ้า

ของเชตกิว เมนูแบบไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านเชสเตอร์กิล
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ข้าวอบไก่ย่าง
สอง ข้าวไก่คาราเกะ
สาม ข้าวยำไก่กรอบสไปซี่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

นะไม่ใช่อัวเป็นคนจริงมา

อัวมันคงจริง

จริง แล้วพวกเราเป็นคนใส่ถ่านไง
วะ แล้วครอบครัวนี่เป็นคนจีนหมดไหมคุณพ่อนี่เป็น คนจีนเขาครอบครัวเลย
คุณพ่อเป็นกวางตุ้ง ใช่ แม่คะน้าแม่ เฮ้ย พ่อกวางตุ้งแม่

ผักชี เอางี้ดีกว่า มาที่ร้านผมต้องการ
อะไรครับ อัวไปมาจากเมืองจริงเอาขนมจริงมา
แต่อ้วลืมหยิบผักมา อ้าว ไอ้ยาลืมหยิบผักมา

แล้วสามแบบนี้โอ้โหแบบไหนราคา

และสิ่งที่คุณเห็นอยู่นี่นะฮะ

ถูกที่สุดมันต้องเป็นกะหล่ำปี
ไม่ใช่กะหล่ำปีธรรมดาเป็นกะหล่ำปีซอย
เขาซอยมาเองกับมือเลย ใช่ ขอดูท่าซอย ขอดูท่าซอยได้ไหมคะ พี่ไม่กล้าซอย

คาถูกที่สุด ถ้าวัดที่น้ำหนัก อันนี้จริงๆ ถ้ามันแบบ

ถ้ามันเป็นฝักแล้วมันจะกี่กรัมนะ แบบเวลาเขา ใช่ค่ะอันเนี้ย อันเนี้ย

คุณตั๊กว่ากะหล่ำน่าจะถูกที่สุด
คุณซายขัดแย้งไหมหรือว่าเห็นเหมือนกัน

คุณคิดว่ากะหล่ำเป็นผักที่ทานกับขนมจีนที่ราคาถูกที่สุด

เอาละค่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่ถั่วฝักยาวที่คุณไม่ได้เลือก
ถั่วฝักยาวราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาท

และเป๊กจะเฉลยถั่วงอกที่คุณทรายและคุณตั๊กไม่ได้ เลือกฮัลโหล

ไปไหนอะ

ใช่อันนี้ที่คุณไม่ได้เลือกเหมือนกันนะถั่วงอก

และ กะหล่ำปลีที่คุณเลือกคุณตั๊กคุณทรายราคาต้องถูกกว่ายี่สิบบาท
ถ้าแพงกว่ายี่สิบบาทกลับบ้านทันที
และราคากะหล่ำปีน้ำหนักหนึ่งกิ
โลกรัม อยู่ที่
ราคาอยู่ที่
บาท

ข้อที่หนึ่งนะคะยังไม่แจ็คพอร์ตแตกนะคะ

กะหล่ำปีน้ำหนักหนึ่งกิโลราคาถูกที่สุดค่ะ
คุณซายคุณตั๊กผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ผู้หญิงสวยก็ต้องเหมาะกับดอกบัว

นี่ ครับผม
พี่บอลคะโอ้สวยจังเลยเหมาะเอาไว้ไหว้เมีย
ครับผม นี่คือดอกบัวไหว้เมีย

เป็นดอกบัวที่บอกได้เลยว่าหาซื้อได้ทั่วไป
และหาซื้อได้ไม่ยากเพราะราคาถูกมาก

มีดอกบัวก็ต้องมีฝักบัว
มีฝักบัวนี่เม็ดกินได้เด็กๆกินน่าดูชอบ ค่ะ

แต่จะไม่มีดอกบัวจะไม่มีฝักบัว

ไม่ใช่หมายถึง สายบัวนี่บอกได้เลยหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน
แต่ นี่แล้วถูกมากนะ ค่ะ
แบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
เข้าไปถวายบัวข้างในเลยค่ะ

อันเนี้ยดอกดอกเดียวก็แพงแล้วถูกปะ

อะ ยี่ ยี่สิบปะไม่ พี่ทรายเคยซื้อกี่บาท ไม่รู้

แต่ว่าเม็ดบัวเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อเขาแกะมาแล้วเนาะ
ไหนลองวิเคราะห์แล้วโพสต์แบบแดนเซอร์ให้ดูหน่อยสิคะคุณ

อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบเลยไหมคุณซาย

คุณตอบเลยว่าสายบัวเป็น

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ฝักบัวหนึ่งกิโลกรัมค่ะของที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
น้องทรายตัดสินใจ

และเป๊กจะเฉลยที่ดอกบัวหนึ่งกรัมที่คุณตั๊กและคุณทรายไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยอันสุดท้ายนี่ ค่ะ สายบัวหนึ่งกิโลกรัมที่คุณทรายและคุณตั๊กเลือก มั่นใจ มั่นใจ
ราคาต้องถูกกว่าห้าสิบบาทค่ะ

ถ้าแพงกว่าห้าสิบบาทเกมจบเลยนะคะ
ตัวช่วยก็เอากลับไปช่วยกันเองที่บ้านเลยนะคะ
และราคาสายบัวหนึ่งกิโลกรัม
ต้องถูกกว่าห้าสิบบาทราคาอยู่ที่
ศูนย์ค่ะ ราคา
อยู่ที่
เอาไป โอ้โห เป็นไงคะ ใช้มือเลยค่ะ
ถ้าผายมือแบบนี้แน่นอนค่ะถูกต้องนะคะผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณซายกับคุณตั๊กสะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะแน่นอนจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะเป็น แปดพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามของเราเหมือนเดิมเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
เป๊กมีผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถยี่ห้อเป็ดมาให้คุณดูสามแบบสามชนิดค่ะ
ก้อนใส่แท้งกลิ่นสปริงเฟสสี่สิบกรัมแพ็คสองก้อน
คุณคะสามแบบนี้ค่ะผลิตภัณฑ์จากเป็ด ใช้สำหรับโถ สุขภัณฑ์
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์สำหรับโถจากเป็ดทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน
ราคาถูกที่สุดค่ะ
นี่ไปยืนใกล้ๆกันแล้วพูดกับกล้องว่าโถ
คุณที่ต้องให้พูดว่าโถเนี่ยเพราะว่าเนี่ยใช้ กับโถ สุขภัณฑ์ สามโถ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เคย อันนี้ไม่ เคยรู้เลย อืมไม่ เคย
อันนี้น่าจะ เท่าไหร่อะร้อยกว่าบาทเหรอ ไม่

ใช่เหรอ ไม่

คุณคะถ้าคุณไม่เคยใช้เลยเนี่ย ใช่
บอกได้เลยว่าโถน่าสงสารจัง
ถ้าน่าสงสารแบบนี้คุณสามารถใช้ตัวช่วยได้นะคะ
เพราะว่าตัวช่วยคุณยังไม่ได้ใช้เลย ใช่ไหมใช่เนอะ ตอบสองครั้ง ค่ะ ตอบ และตัวช่วยที่คุณทรายและคุณตั๊กเลือกจะใช้นะคะคือตอบได้สองครั้งค่ะ
อันแรกที่คุณอยากจะตอบอันไหนคะ?
พี่โซว่านี้ พี่ตักว่านี้ ใจว่า อะ
อะอันนี้ คุณตั๊กเลือก ก้อนใส่แท้งแบบเลมอนคุณทรายเลือกแบบ stick on
งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณสายเลือกแบบสติ๊กออน
ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถแบบ stick on ที่คุณสายเลือก
ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท
และเป๊กจะ เฉลย อันที่คุณตั๊ก เลือก ตอน แรกคิดว่า แพง
ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถแบบก้อนใส่ในแท้งกลิ่นเลมอนก้อนเดียว

อันสุดท้ายค่ะก้อนใส่ แท้งสปริงเฟ รชแบบสองก้อนสองก้อนก็ต้องแพงกว่า
ที่คุณตั๊กและคุณสายไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่า สี่สิบเก้า บาท
ถ้าถูกกว่าสี่สิบเก้าบาทคุณตั๊กและคุณทรายบายนะคะ

แพง กว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

ว้าวตัวช่วยตอบได้สองครั้งเป็นผลค่ะ

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
สามสิบสองสัญจรตลอดทั่วไทย

ไม่แน่นะพวกสัญจรอาจมาลงร้านเราก็ได้ เออ อยากเห็นเนี่ย เหรอ แน่แน่

อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา